ทุกผู้ชมครับมาดูภาพสองภาพนี้นะฮะ
พื้นที่ของโรงพยาบาลเนี่ยเราน่าจะทราบกันอยู่แล้ว
ว่าเขามีกฎมีข้อห้ามเวลาที่เจ้าหน้าที่เขาปฏิบัติงาน
ในห้องของแพทย์ในพื้นที่ของแพทย์พยาบาลเนี่ย

ถูกต้องค่ะเขาก็จะมีป้ายเตือนป้ายบอกไว้ที่โรงพยาบาลด้วยนะคะ
แต่มีผู้ชายคนหนึ่งไปโรงพยาบาลฮะแล้วก็ไปแอบถ่ายรูปนี้
ไปโพสต์ในสังคมออนไลน์เป็นโต๊ะการทำงานของเจ้าหน้าที่พยาบาล
แล้วเขาก็เปิดพัดลมเอาไว้นะครับอ่าแล้วก็มีข้อความลักษณะเหมือนกับ
ประมาณว่าเออเนี่ยแล้วมันจะมี อะไรลอยมาบ้างอะไรอย่างนี้ตามพัดลมอย่างนี้
อีกภาพหนึ่งก็เป็นภาพตอนที่เจ้าหน้าที่นะครับกำลังตรวจนะครับ
กำลัง รักษาเขาใช้คำว่าป๊าอาจจะเป็นคุณพ่อของเขาเนี่ยฮะ
แล้วก็โพสต์ข้อความบอกว่าถ้าพี่จิ้มป๊าผมแรงผมจิ้มพี่คืนนะครับ
ประมาณอย่างนี้ คือคนโพสต์พาพ่อไปหาหมอ
คนเดียวกันสองภาพเลย ใช่
แต่คุณไปถ่ายแบบนี้ไม่ได้ ใช่แล้วก็ข้อความที่คุณพิมพ์เข้าไปในภาพอะ ใช่
คุณคิดถึงอะไรคุณจะสื่ออะไรใช่ไหมอย่างภาพนี้ถ้าพี่จิ้มป๊าผมแรง
ผมจิ้มพี่คืนนะครับ หรือเนี่ยฮะโต๊ะของเจ้าหน้าที่ไปถ่ายพัดลมเขา
มันเป็นพัดลมตัวเตี้ยแล้วคุณก็พูดลักษณะเหมือนกับว่าเออ
นั่งเป่าพัดลมแบบนี้แล้วอะไรยังไงแบบนี้นะครับ ใช่
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราถามเรื่องนี้ไปยังนายแพทย์สุประชัย
สุภพฤกษกุลนะครับท่านผู้มนวยการโรงพยาบาลประจวบคิริขัน
เพราะว่าทางโรงพยาบาลประจวบคิริขันเนี่ยเขาบอกก่อนเลยด้วยซ้ำ
ก่อนที่จะเป็นข่าวทางโลกโซเชียลเนี่ยบอกว่าอย่างนี้เนี่ยฟ้อง
ใช่ค่ะ ฟ้องแน่เนี่ยฮะเราก็เลยถามท่านผอนะฮะ
ท่านผอบอกว่าหลังเกิดเหตุเรื่องนี้ถือว่าส่งผลกระทบต่อความรู้สึกขององค์กรพยาบาลอย่างมาก
เนื่องจากน้องที่เป็นพยาบาลที่อยู่ในภาพเนี่ยนะเขาทำงานดี
เอาใจใส่คนไข้การเอาภาพไปโพสต์โดยที่ไม่ทราบข้อเท็จจริงในการปฏิบัติหน้าที่
ถือว่าทำให้หน่วยงานได้รับความเสียหายทางโรงพยาบาลมอบหมายให้นิติกรรวบรวมพยานหลักฐาน
เพื่อแจ้งความเอาผิดกับผู้โพสต์แล้วข้อหามินประมาทอ่า
ลักษณะการโพสต์ก็เป็นแบบสองแง่สองงาม ทำให้เกิดความเสียหายนะฮะอ่า
บอกว่าหลังเกิดเหตุน้องพยาบาลที่อยู่ในภาพรู้สึกแย่มากนะ
แล้วก็บรรทอนกำลังใจในการทำงานมากทั้งที่น้องเป็นคนทำงานดี
เป็นที่รักใคร่ของเพื่อนร่วมงานและคนไข้ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าคนโพสต์
ก็เป็นการบั่นทอนกำลังใจการทำงานของพวกเราทุกคนนะคะ เพราะพวกเราก็จะพูดกันเรื่องนี้ว่าทำไมทำกับเราแบบนี้
เราอุตส่าห์ตั้งใจแล้วมันไม่ใช่มีอะไรผิดเลยเราตั้งใจทำงานแล้วทำไมถึงทำแบบนั้น
ช่วงเย็นด้วยในในวันราชการเวลา สิบหกจุดสามศูนย์ ถึง ยี่สิบจุดสามศูนย์ น นะคะ
ซึ่งยุงชุมมาก น้องเขาต้องเปิดไล่ยุง เพราะว่าเราตั้งตรงอื่นไม่ได้เลย
ข้างหลังก็เป็นเป็นทางทางเดินเข้าห้องน้ำซึ่งก็จะเกะกะคนไข้อีก นะคะ
ก็เลย เลยต้องตั้งไว้ใต้โต๊ะเพื่อไล่ยุง ซึ่งวันนั้นถ้าเป็นวันช่วงเช้าเนี่ย
น้องเขาไม่ได้เปิดอยู่แล้ว นี่ฮะคือเจ้าหน้าที่เขาก็จำเป็นต้องเป่าไล่ยุงของเขา
ใช่ค่ะแล้วเจ้าหน้าที่เขาก็ทำงานกันหนักนะคะดูแลคนไข้ดูแลผู้ป่วยอะค่ะแล้วเขาไม่ได้ทำอะไรผิดอะที่คุณจะต้องไปถ่ายภาพเขาไปประจานอะ
แล้วคุณไปแอบถ่ายภาพเขาอย่างนี้ผิดพรบสาธารณสุขนะฮะ
ห้ามถ่ายภาพเจ้าหน้าที่พยาบาลหมอในพื้นที่ที่เขารักษาผู้ป่วยรักษาคนไข้
อ่าส่วนผู้โพสต์นะครับหลังเกิดเหตุนะครับ
ทางฝ่ายกฎหมายของโรงพยาบาลได้ติดต่อไปยังที่ทำงานของเขา
รู้สึกว่าเขาจะเป็นพวกบริษัทอะไรที่เข้ามาในพื้นที่โรงพยาบาลอะไรอย่างนี้นี่แหละ
แล้วก็มาแอบถ่ายอาจจะไม่ใช่ญาติของคนไข้อะไรก็ได้นะครับ
ก็ล่าสุดเนี่ยพบว่าผู้โพสต์ก็ลบโพสต์ออกแล้วแล้วก็ไปโพสต์ข้อความเอาไว้บอกว่า
ทำอะไรไปเนี่ยต้องขอโทษพี่ที่โรงพยาบาลประจวบด้วยนะครับ
ผมไม่มีเจตนาไม่ดีนะอะไรอย่างนี้พิมพ์ภาษาแบบภาษา
ยังไปสนุกอะไม่ได้รู้สึกสำนึกอะไรเลยค่ะนี่ฮะ
อ่าแล้วก็ยังไม่ได้มาขอโทษอย่างเป็นทางการกับทางโรงพยาบาล
แล้วคนที่ไปแอบถ่ายภาพเขาแล้วไปโพสต์ด้วยอืม
คนนี้ก็ไม่รู้ว่าจะใช่คุณพ่อใช่ป๊าของตัวเองจริงหรือเปล่า
บอกว่าเออจิ้มป๊าเขาอะไรอย่างเงี้ยอ่าถ้าพี่จิ้มป๊าผม
ผมจิ้มผมจิ้มพี่คืนนะอย่างนี้
นี่ฮะเขาฟ้องได้หมดเลยนะฮะ อ่า อ่านี่ฮะ ค่ะ
ก็ใครคิดจะเล่นพิเลนอะไรอย่างนี้อีกก็ขอให้รู้ไว้
พื้นที่โรงพยาบาลทำอย่างนี้ไม่ได้นะครับ ครับ ถูกต้องค่ะ